กับประเด็นนี้เลยนะคะทีนี้ไปดูในโลกออนไลน์กันบ้าง
ชาวเน็ตเขาก็แห่วิพากษ์วิจารณ์นะคะโดยเฉพาะภาพที่พระธรรมชโย
ปล่อยนกที่บ้านลูกศิษย์นะคะแน่นอนนะคะว่าหลายเพจวันนี้คุณผู้ชมค่ะ
ออกมาโพสต์ภาพจับผิดพระธรรมชัยโยนะคะว่าอาจจะไม่ได้อาภาษณ์จริงค่ะ
ขณะที่ด้านลูกศิษย์ลูกหาก็ออกมาชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
วันนี้หลายเพจนะคะออกมาโพสต์ภาพจับผิดว่าพระธรรมชโยอาจจะไม่ได้มีอาการอาพาธจริง
พร้อมกับแชร์ภาพพระธรรมชโยไปยืนปล่อยนก อย่างแฟนเพจ เฟซบุ๊ก เป่าบุญจิ้นค่ะ
เขาได้มีการนำข้อความหลุดจากทางไลน์เนี่ยนะคะเป็นบทสนทนาอ้างว่าพระธรรมชโยได้ไปร่วมพิธีปล่อยนก
ทั้งที่ใบแพทย์บอกว่าป่วยลุกไม่ไหวค่ะ
รวมถึงแฟนเพจ เฟซบุ๊ก อย่าง ดราม่าแอดดิก นะคะก็ออกมาพูดประมาณว่า
ประชดประชันกับภาพนี้นะคะว่าเหมือนเป็นปฏิหารที่ป่วยหนักขนาดนั้นค่ะ
ขณะที่แฟนเพจสมาคมคนรักแปดบิตก็ออกมาโพสต์ภาพการ์ตูนล้อเลียนพระธรรมชโยแกล้งอาพาธด้วยนะคะ
ไปดูที่แฟนเพจฟักโกสมาคมต่อต้านสิ่งงมงายให้ความเห็นเรื่องนี้บอกว่า
แค่เปลี่ยนจากนั่งรถตู้ไปปล่อยนก นั่งเลยมา ดี เอส ไอ ทำไม่ได้
มันต้องใช้วิจารณญาณอะไรมากมายกับเรื่องแบบนี้อีกเหรอ
อันนี้เป็นคำถามจากแฟนเพจของฟักโก๊ตนะคะ แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นด้านลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกาย
ก็ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศก็เดินหน้าออกมาโพสต์เฟซบุ๊กปกป้องพระธรรมชโยจำนวนมาก
ซึ่งก็มีภาพกลุ่มลูกศิษย์ในสถานที่ต่างๆยืนถือป้ายให้กำลังใจแล้วก็เรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับพระพระธรรมชโยด้วย
เช่นแฟนเพจลูกศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกเป็นภาพกลุ่มคนไทยในอบูดาบียืนถือป้ายที่เขียนว่า
เรารักหลวงพ่อและเรียกร้องขอความเป็นธรรม
หรือชาวพุทธในสวีเดนค่ะที่เป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
ในเมืองโกเทนเบิร์กบูโรสก็รวมพลังกันนะคะมายืนถือป้าย
ขอความยุติธรรมเรียกร้องให้ผู้มีอำนาจหยุดล่วงเกินพระธรรมชโย